สารอุทธรพิพากษายืนตามสารชั้นต้นจำคุกสองปี
โดยไม่รอลงอาญานายจตุพรพรมพันธ์ประธานนปช.
จากกรณีที่เมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง นะคะได้ไปหมิ่นประมาท
นายอภิษฎเวชชาชีวะว่ามีการสั่งฆ่าประชาชนค่ะ
นายจตุพรพรหมพันธ์ประธานแนวร่วมประชาธิปไตย
ต่อต้านพระเด็จการแห่งชาติหรือนปช.
เดินทางมายังศาลอาญารัชดาพิเศษ
เพื่อฟังคำพิพากษาสารอุทธรณ์
คดีที่ถูกนายอภิษฎเวชาชีวะอดีตนายกรัฐมนตรี
ยื่นฟ้องในความผิดฐานหมินประมาทผู้อื่น
โดยการโฆษณาจากกรณีเมื่อปี สองพันห้า
นายจตุพรได้ขึ้นเวทีปราศัยกล่าวหาว่านายอภิสิทธิ์
ขณะที่ดำรงตำแหน่งนายกรัฐมนตรีว่า

และขัดขวางการยื่นถวายดีกาขอพระราชทานอภัยโทษ
ให้กับนายทักษิณชินวัฒน์อดีตนายกรัฐมนตรีค่ะ
โดยนายจตุพรได้กล่าวก่อนขึ้นไปฟังคำพิพากษานะคะบอกว่าพร้อมน้อมรับคำพิพากษาของศาลโดยไม่ว่าจะออกมาเป็นอย่างไร
พิสิทธิ์ยื่นฟ้องตัวเองมี สี่ สำนวนรวม หก กรณี ซึ่งศาลมีคำพิพากษาไปทั้งหมดแล้ว
แต่บางคดียังอยู่ในชั้นพิจารณาของศาลดีกาค่ะ
ล่าสุดสารอุทธรณ์พิเคราะห์แล้วเห็นว่า
วิพากษ์วิจารณ์นักการเมืองนั้นสามารถทำได้
แต่ว่าต้องอยู่บนพื้นฐานความเป็นจริง
ติชมเพื่อให้บ้านเมืองเกิดความสงบเรียบร้อย
ที่สารชั้นต้นพิพากษาให้จำคุกนายจตุพร
หมินประมาทรวมสองกระทง
กระทงละหนึ่งปีรวมจำคุกสองปีค่ะ
โดยไม่รอลงอาญานั้นสารอุทธรณ์เห็นพ้องด้วย

และขณะนี้ทีมทนายความอยู่ระหว่างการยื่นหลักทรัพย์